เรื่องนี้ก็ยังคงคาราคาสั่งยังไม่จบไม่สิ้นสักที
สำหรับเจ้าปัญหาเจ้าเวหานี่แหละ

คือมันยังไม่จบเราก็เล่ามาแล้วเล่าอีกเล่าแล้วเล่าอีก
อีกหนึ่งเรื่องเมื่อวานนี้คุณอ้ำอธิชาติ
เขาขอพึ่งอำนาจศาลบ้างคราวนี้
หอบหลักฐานทั้งหมดไปฟ้องหมินประมาท
สำหรับใครก็ตามเขาใช้คำนี้นะ
ใครก็ตามที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
ด้วยการเรียกค่าเสียหายห้าสิบล้านบาทนะคะ
สำหรับคุณอ้ำอธิชาติค่ะนักแสดงแล้วก็ผู้จัดป้ายแดง
หอบหลักฐานพึ่งอำนาจสารอาญารัชดาเลย
ฟ้องหมินประมาทต่อบุคคลหรือบริษัทใดก็ตาม
ที่กล่าวพาดพิงสร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียง

โดยเรียกค่าเสียหายเป็นเงินห้าสิบล้านบาทนะคะ
ซึ่งคุณอ้ำเขายืนยันเลยว่าบริษัทหกฮนุมานจำกัด
เป็นผู้ควบคุมการผลิตซีรีส์เจ้าเวหา
และชำระเงินค่าจ้างผลิตให้กับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
เรียบร้อยแล้วมีหลักฐานชัดเจน
ให้ทนายความออกมาแถลงข่าวว่าบริษัทหกฮนุมาน
หนี้ค้างชำระอยู่ ยี่สิบเจ็ด ล้านบาท
จึงไม่เป็นความจริงนะคะรวมทั้งเรื่องที่ถูกอีกฝ่ายอ้างว่า
ขอให้ออกใบเสร็จรับเงินเป็นค่าจ้างนักแสดง
นี่ก็ไม่เป็นความจริงเช่นเดียวกันค่ะ
ใครบุคคลใดหรือกลุ่มบุคคลใด
ที่ได้กระทำการหมินประมาทผมก็ได้ฟ้องกลุ่มคนนั้นแหละครับ
วันนี้เราได้ยื่นฟ้องไป ห้าสิบ ล้าน ห้าสิบล้านครับ
บริษัทหนุมานเนี่ยเราได้เป็นผู้ผลิตที่ถูกต้องตามกฎหมาย
บริษัทหกฮานุมานได้กระทำการ ควบคุมการผลิต
ตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายส่งเทปเรียบร้อย
แล้วก็ได้มีการชำระเงินให้กับทุกฝ่ายเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
ถามว่าผมจะต้องไปเป็นหนี้ให้กับใครอีก
การเลี่ยงข้อความบนใบเสร็จ ทั้งที่ต้องไปจ่ายค่า
คือจริงอย่างนี้ครับผมเป็นบริษัทที่ทำงานทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
แล้วก็ผมคิดว่าบริษัทใหญ่แบบนั้นหรือบริษัทใด
คงไม่กระทำการใดเพื่อเป็นการผิดต่อสรรพากร

โดยส่วนตัวผมเองผมก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปทำแบบนั้น

เขามีข้อความไลน์ที่เป็นหลักฐานในการพูดคุย
เหมือนเป็นการยอมรับหนี้ของเราค่ะ
จริงแล้วผมก็อย่างที่ผมเคยเรียนว่าการพูดคุยทางธุรกิจเนี่ย
มันมีการพูดคุยอยู่หลายขั้นตอนใช่ไหมครับ

ก็ต้องดูว่าเหตุผลก่อนหน้านั้นเนี่ยมีการพูดคุย
แล้วยกเหตุผลไหนมาพูดคุย
เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่าณตอนนี้
ผมตอบได้เพียงแต่เท่านี้รายละเอียดต่าง
ถ้าสมมุติว่าผมมีมีเอกสารต่างก็ต้องพิสูจน์กันในศาลผมแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ด้วยการที่ผมขออนุญาตให้ศาล เป็นผู้ตัดสินในข้อพิสูจน์ทุกอย่าง
โดยคดีนี้นะคะศาลจะมีการนัดไต่สวนมูลฟ้องวันแรก
ในวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ

หลังจากเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้น
ก็มีการเบรกการถ่ายทำละครตอนต่อไปไว้ก่อน
และก็จะให้ต้นสังกัดเป็นผู้พิจารณาว่า
จะให้บริษัทหกฮานุมานเดินหน้าผลิตละครต่อหรือเปล่า
ส่วนความรู้สึกที่มีต่อนายวินัยเยี่ยมประเสริฐ
ในฐานะผู้ที่มีพระคุณแล้วก็ช่วยเหลือกันมาตลอด

เขาบอกว่าบรรยายไม่ถูกจริง
แต่ว่าต่อจากนี้ก็ขอให้ต่างคนต่างทำงานก็แล้วกันนะคะ ทำงานร่วมกันมานานแต่ถึงเวลาเจอเหตุการณ์เจอปัญหา คุณอ้ำบอกพูดไม่ออกเลย ไม่รู้จะบรรยายความรู้สึกออกมายังไงเหมือนกัน เออเจ็บ อืม อืมอืม พอพูดเยอะๆ ฉันก็ไม่กล้าพูดอะไรเลยสำหรับข่าวนี้ เงียบดีกว่า เออ ห้าสิบล้านเลยนะ ดิฉันอ่าน ตามสคริปต์นะไม่ไม่ได้แต่งเติม เสริมเพิ่มอะไรเลยห้าสิบล้านไม่มีจ่ายตอนนี้ห้า สิบบาทก็แพงแล้วอะ อ้าว